คุณแม่คำผันสุวรรณสาราคุณแม่ของน้องเมย์ ผลชนะสูตรเนี่ย
บอกว่าผลชนสูตรออกมาคุณแม่คำผันเสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลวเฉียบพลัน
สาเหตุเนื่องจากมีอาการหลอดเลือดหัวใจตีบ
ไม่เกี่ยวข้องกับเรื่องของโควิดนะครับ
ส่วนตัวน้องเมย์เองตอนนี้อยู่ในช่วงของความเสียใจอย่างมาก
เพราะทุกอย่างเกิดขึ้นแบบไม่คาดคิด
คุณแม่น้องเมย์เองได้บอกกับคุณพ่อแล้วก็น้องชายบอกว่ายังพร้อมจะสู้ต่อเพื่อคุณแม่คำผัน
เพราะที่ผ่านมาคุณแม่คำผันคอยให้กำลังใจน้องเมย์ทุกการแข่งขันเสมอ
หลังจากนี้จะเก็บศพคุณแม่เอาไว้ก่อนเพื่อรอเวลาที่เหมาะสม
ก่อนจะทำพิธีทางศาสนาแล้วก็ชาปนกิจกันต่อไปเพราะว่าต้องรอคุณพ่อที่รักษาอาการโควิด สิบเก้า อยู่ด้วย
นี่คือคุณแม่นะฮะคือถ้าดูช่วงเวลาต่างเนี่ย
น้องเมย์เนี่ยอย่างที่เราทราบไปแข่งกีฬาโอลิมปิกมา
เมื่อสามสิบกรกฎาคมวันที่หนึ่งสิงหาคมก็กลับมาถึงไทยช่วงบ่าย
ก็แน่นอนว่าก็ต้องเข้ากักตัวก่อนตามขั้นตอนต่างนะฮะ
หลังจากนั้นเนี่ยสิบหกสิงหาคมครบกำหนด กักตัวสิบสี่วันก็กลับมาที่บ้าน
ก็อยู่เนี่ยคุณแม่น้องชายเนี่ยนะฮะแต่ทีนี้คุณพ่อเนี่ยติดโควิด
ทีนี้คุณแม่น้องชายน้องเมย์แล้วก็น้องเมย์ก็เลยต้องอยู่บ้านกักตัว
เพราะว่าคุณพ่อเนี่ยติดโควิดต้องไปฮอสพีเทล
แต่อยู่เช้าวันนี้ คุณแม่ของน้องเมย์เนี่ยมีอาการแน่นหน้าอกหายใจไม่ออก
คือตามข่าวเนี่ยบอกว่าถึงขั้นน้องเมย์ต้องช่วยปั๊มหัวใจคุณแม่เลยนะครับ
แล้วก็รีบนำตัวส่งโรงพยาบาลสุดท้ายเนี่ยช่วยไม่ทันจริง
ล่าสุดเนี่ยคุณแม่คำผันเนี่ยเพิ่งเชียร์ลูกสาวแข่งโอลิมปิก สองพัน
ตอนรอบแรกนัดที่สองที่น้องเมย์เอาชนะคู่แข่งจากมาเลเซียไปสองต่อหนึ่งเกมนะฮะ
นี่ฮะ ยังมีภาพตอนที่เชียร์กันอยู่ตอนนั้นที่เมืองไทยนะ

ต้องแสดงความเสียใจจริงนะครับ
แต่น้องเมย์โพสต์เอาไว้เมื่อเช้าบอกสวัสดีค่ะนี่คือเมย์เอง
วันนี้เมื่อหกปีที่แล้วแม่เข้มแข็งมาโดยตลอดแม่เป็นห่วงคนรอบข้างมาเสมอ
เมย์ขอโทษที่ทำให้แม่เห็นเหรียญที่แม่ใฝ่ฝันยังไม่ได้
ขอบคุณทุกคนที่เป็นกำลังใจให้พวกเรา
โพสต์นี้จะเป็นโพสต์สุดท้ายของเฟสคุณแม่ของของเมย์
ขอบคุณความหวังดีของญาติพี่น้องที่ทำให้แม่เมย์มีแต่รอยยิ้มและความสุขมาโดยเสมอ
นี่นะครับท่านผู้ชมครับก็ต้องแสดงความเสียใจด้วยนะฮะ ค่ะ